จะพาไปดูกันหน่อยถ้าคุณผู้ชมไม่อยากอาบน้ำเย็นมันต้องทำแบบนี้
อันนี้คล้ายกับอาบน้ำแห้ง เหมือนซักแห้งอะค่ะคุณ
ยังไงมันหนาวโอ้ โอ้นี่ ดุงดุงดุง ก็เลยใส่เสื้อคลุม
ไม่เห็นจะต้องโดนน้ำให้เสียเวลาแค่ได้รับบรรยากาศของการโดนน้ำนิดๆ
แบบว่ามีสิ่งป้องกันก็คือถุงพลาสติก เป็น ผ้ายางอะไรอย่างนี้นะ
เป็นที่มาของคำว่าถ้าใจสะอาดน้ำท่าก็ไม่จำเป็นต้องอาบอีกต่อไป
ใช่ดิฉันก็เข้าใจแล้ว น่าจะหนาวจริงอะคุณ
คลิปนี้มันเป็นคลิปจากต่างประเทศมันเป็นแบบว่าทำขำลงในโลกโซเชียลนะ
แบบว่าบางทีเจออากาศเย็นน้ำเย็นก็ไม่อยากอาบทำไง
ก็เอาพลาสติกมาคุมเอาไว้แบบ ใครเคยทำแบบนี้ยกมือขึ้น
เชื่อว่าน่าจะมี เพราะฉะนั้นไหนก็มีท่าทางแบบนี้แล้ว
ผมว่าต้องมีเพลงประกอบสักหน่อยมันจะเพอร์เฟค

คุณพี่เขาเวลาเอามือจุ่มน้ำเนี่ยเหมือนจุ่มน้ำร้อนเลยเนาะ

เลยเนี่ยดูสิ ตอนแรกไม่ห นาว หนา วจับใจ